เดี๋ยวต้องรอฟังอาจารย์สุภาพค่ะ
วันนี้เนี่ยอาจารย์สุภาพก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับสส.
สว วันชัยสอนสิริด้วยนะคะคุณผู้ชม

เรื่องของการขอแก้รัฐธรรมนูล
ทีนี้ตัวแปรสำคัญนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
อยู่ที่ แปดสิบสี่ คนหรือว่า หนึ่ง ใน สาม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ไปติดตามพร้อมกัน
ขีดเส้นใต้พร้อมกันกับอาจารย์สุภาพ

คือเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องระวังนะครับ
ไลน์บางลายเนี่ยจะหลอกเรา
เช่นอาจจะขึ้นหัวโปรยว่า

แล้วก็จะมีเสียงอะไรต่ออะไรมา

บางคนไปเปิดดูกลางสาธารณะเสียผู้เสียคนมาเยอะแหละครับ

เรื่องระหว่างการแก้รัฐมนูล

นอกสภาที่กำลังจะเกิดขึ้น

ถ้าบรรยากาศแก้รัฐมนูล

มีหน้าที่มีท่าทางราบรื่น

บรรยากาศการชุมนุมนอกสภา
ความเขมงเกลียวก็จะลดน้อยถอยลง

ในเรื่องการแก้รัฐมนูลแล้ว

ถ้าการแก้รัฐมนูล

เราจึงต้องจับชีพจร

การแก้รัฐมนูลจะไปถึงไหน

ไม่ต้องไปดูตรงสอสอฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล

อย่างเดียวคือสว

ถ้าสวแปดสิบสี่คนไม่เอาด้วย
ก็แปลว่าล่มกลางคัน

คว่ำตั้งแต่วาระแรก

ผมคิดว่า คนที่ออกมาพูด

สววันชัยสอนสิริ

สถานการณ์มันเปลี่ยนไปหรือยัง

แล้วสวส่วนใหญ่เขาจะว่ายังไง

กลุ่มไหนว่ายังไงกลุ่มไหนว่ายังไง

ขอคุยกับสววัญชัยสอนสิริ

สวัสดีฮะท่านวันชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพแล้วก็ท่านผู้ชมครับ

ประธานวุฒิสภาประธานรัฐสภา

รับหรือไม่รับหลักการ

วันชัยสอนสิริจะตอบว่ายังไงครับ
กระผม วันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา เห็นชอบครับ

ไม่เปลี่ยนใจครับยืนหยัดและก็มั่นคงตลอดไป
ที่ถามเพราะว่าวันก่อนเนี่ยคุณวัญชัยบอกว่าการที่พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นญัตติใหม่เข้ามาสี่ข้อ
คือเดิมเนี่ยปิดสวิตช์สวไม่ให้เลือกนายก
แต่ที่แถมมาอีกสามร่างเนี่ยสามข้อเนี่ยมันเป็นเรื่องอื่น
และดูว่าทำท่าจะทำให้คนที่เขาเห็นชอบเนี่ยชักลังเล เป็นอย่างนั้นไหม ครับ
สำหรับผมเนี่ยไม่ลังเลทุกเรื่อง
ไม่ว่าคุณจะตั้งสอสรเนี่ยมันก็อาจจะ
เลื้อยเกี่ยวไปกับเรื่องเหล่านี้ด้วยอยู่แล้วครับฮะฮะฮะ
แต่เผอิญเนี่ยผมว่าจะทำให้กำลังในส่วนของสสเนี่ย
แตกกันเสียก่อนไปเปล่า ผมถือว่าเป็นการวางยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาด
ของฝ่ายค้านต่างหากเล่า คุณไปเอามาตราที่ล้มล้างยกเลิก
คำสั่งคสชก็อาจจะขัดแย้งกัน คุณไปยกเลิกเกี่ยวกับอำนาจติดตาม
รวมทั้งการพิจารณากฎหมายร่วมกันของสวที่เป็นกฎหมายปฏิรูป
ก็อาจจะทำให้สวบางส่วนรังเลไป แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง อืม อืมไม่
ขอโทษนิดนึงเลือกตั้งเขตใบเดียวสองใบเนี่ยพักการเมืองเขาขัดแย้งกัน
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเป็นการทำลายกำลังของสสต่างหากเล่า
ไม่ได้เกี่ยวกับสวแต่ยิ่งจะทำให้สวเนี่ยกระจัดกระจายกันมากยิ่งขึ้น
ครับ ทำไมตอนนี้สวส่วนใหญ่ถึง ถึงเงียบสงบเหมือนกับซุ่มดูอะไรอยู่
ทำไมไม่ ไม่มีความชัดเจนว่าใครจะเอายังไงคุณวันชัย
คุณสุภาพเผอิญเนี่ยพรรคการเมืองเขาเป็นพรรค แล้วก็พรรคมีมติและมันชัด
แต่สวเนี่ยไม่มีใครไปกำกับใครคนใดคนหนึ่งได้โดยเฉพาะเลย

เพราะฉะนั้นขณะนี้ผมยืนยันกับคุณสุภาพและท่านผู้ชมว่า มีการกระจัดกระจายแตกแยกทางความคิด
ปรึกษาหารือกันอย่างเข้มข้นทุกวัน กลุ่มไหนที่มาจากอดีต สว.
เขาก็แยกกลุ่มคุยกันกลุ่มไหนที่มาจากอดีตรัฐมนตรีเขาก็แยกกลุ่มกัน
กลุ่ม นั้นเคยเป็นเพื่อนเก่าเป็นจังหวัดผมเห็นว่าขณะนี้เนี่ยแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายแต่ละกรรมาธิการ ถกแถลงกันอย่างเข้มข้นมาก ฮะ
สวฮะ สวสวมีวิปวิปเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม ครับ
ทำหน้าที่ไม่ได้ได้มีการคุยกันในวิบแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นอิสระ
จะวิปมีมติบอกว่าให้เอาซ้ายเอาขวา มิน่าจะได้ เพียงแต่วิปเป็นผู้ประสานเกี่ยวกับแนวทางต่าง
แต่มติจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้ขณะนี้เมื่อวานนี้ได้คุยกันยังบอกว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ฮะ
ปล่อยให้เป็นอิสระ ถามกันตรงๆว่า รอสัญญาณจากผู้มีอำนาจที่เขา
ที่เขามีส่วนแต่งตั้งเรามาเนี่ยใช่หรือไม่ใช่
คุณสุภาพผมพยายามเช็คนะ พยายามสอบถามนะ พูดง่ายๆถามคนที่เขาเรียกว่าใกล้ชิด
ก็ไม่เห็นมีใครสั่งอะไรยังไงมา เพราะฉะนั้น ข้อคำถามที่ทุกคนถามผมเอง อืมอืม
ก็ถามเหมือนคุณสุภาพ เฮ้ยเขาสั่งไหมว่าจะเอาซ้ายเอาขวาเอาหน้าเอาหลัง
เออ ฮะ นะฮะ เหมือนที่หลายคนเข้าใจเนี่ย ยังไม่มีคำสั่งหรือใครมาแจ้งแต่อย่างใดทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นถือว่าขณะนี้เป็นอิสระแต่ละคนแต่ละคนผมยืนยัน
แต่กลุ่มใหญ่เนี่ยผมบอกกับคุณสุภาพเลยว่าอย่างที่เคยคุยกันก็คือ
คนที่ยังอยู่ท่าทีกลางๆมีเยอะ แต่กลุ่มที่คิดแบบผมว่าเฮ้ย ฮ่าฮ่า
ขณะนี้ผมยืนยันกับคุณสุภาพเติบโตวันดีวันดีคืน
เพราะ มอง เรื่อง ส่วนรวมเป็นตัวตั้งกลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ ยกลุ่ม
กลุ่มที่เห็นด้วยกับคุณวันชัยเนี่ย ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาดีวันดีคืน
ผมยืนยันว่าดีวันดีคืนและเขายิ่งเห็นกระแสสังคม
เห็นเพื่อความสงบของบ้านเมืองเพราะพิจารณาได้ถกนะ
ผมได้มีโอกาสไปคุยกับบางกรรมาธิการเป็นสิบ
สิบคนเนี่ย บอกแก้แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย แก้แล้วมันทำให้เกิดความสงบ
แก้แล้วทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถอยู่ได้ นี่นี่เราพูดถึงภาพรวมนะ
ถูก เพราะฉะนั้นแต่ถ้าไม่แก้เนี่ยรังแต่จะเกิดความขัดแย้งในสังคม
และอาจจะเป็นปัญหาของพรรคร่วมทั้ง ภายในและภายนอก ครับ
คุณวัญชัยคิดว่าแรงกดดันจากสังคมเนี่ย
มันจะทำให้บีบบังคับหรือมันจะทำให้สว ยังไงยังไงยังไงแปดสิบสี่เสียงเนี่ยน่าจะเอาด้วยไหม
เพราะว่าคุณวัญชัยบอกว่า คุณวัญชัยใช้คำว่า อะไรอะนรกมาเยือน
ใครลุกขึ้นมาโหวตแล้วก็บอกว่าไม่รับ
แล้วจะไปเดินถนนได้ยังไงกลับไปจังหวัดจะไปพบปะผู้คน
ได้ยังไงบรรยากาศมันจะถึงขั้นนั้นไหม
ผมเชื่ออย่างนั้นครับเพราะคุณสุภาพครับ อืม
ผมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ของตัวเอง
แต่ละคนต้องยืน ประกาศแล้วจารึกไว้ คนทั้งประเทศได้รู้ได้เห็นอืม
เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วแต่ละคนเนี่ยจะมองถึง
ถ้ามองแบบส่วนตัวก็จะนึกถึงส่วนตัว
และในขณะเดียวกันก็จะนึกถึงพี่น้องจังหวัดรวมทั้งสังคมของแต่ละพื้นที่
พื้นที่เป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมยืนยันกับคุณสุภาพว่า
เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการตัดสินใจของแต่ละคนมากขึ้น
ครับถ้าถามคุณวันชัยคุณวันชัยคิดว่าแปดสิบสี่เสียงเนี่ย หาได้ครบไหม
ผมยืนยันนะคุณสุภาพไม่ต้องมีใครหาหรอกเขาหาตัวเองแล้วผมว่าครบ
โดยบรรยากาศที่สัมผัสพูดคุยกันเนี่ยประเมินแล้วครบ
ผมเชื่อว่าถึงเวลาการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยครบ
เพราะผมมีความลางสังหรณ์ลึก

ใครก็ตามประชาชนผู้มีอำนาจหรือผู้มีอำนาจทางรัฐบาลก็ตาม

เขาจะคิดถึงความสงบความเรียบร้อยของบ้านเมืองเป็นสำคัญ
ครับเอาละอันนี้ก็ถือว่าพอจะได้เห็นว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในหมู่สว.

ขอบคุณครับสววันชัยสอนสิริอย่างที่บอกว่าถ้าจับจับชีพจรคุณวันชัยเนี่ย
พอจะประเมินได้ว่าน่าจะอยู่ได้ถึงน่าจะเอาอยู่
คือหมายถึงว่า แปดสิบสี่ เสียงหนึ่งในสามของสว น่าจะเห็นด้วยกับการโหวตรัฐธรรมนูญ
แต่ทั้งหมดนี้ตัวแปรมีอีกเยอะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ด้วยนะฮะแล้วก็ล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง
บอกว่ามอบหมายให้รองนายกพลเอกประวิทย์เป็นผู้ดูแลในภาพรวม

แล้วก็เพราะว่าพวกเขาเป็นเด็กเป็นลูกหลานของเราทั้งนั้นเลย
แต่ก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะครับ
นายกบอกไม่ได้ขู่ใครแต่ประเทศชาติอยู่ด้วยกฎหมาย